ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคอีสานนะครับ
ที่อุบลรัชธานีต้องระวังคืนนี้นะครับ
เพราะว่ามีรายงานว่าแม่น้ำมูลจะขึ้นสูงจนอาจจะเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ได้
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ตอนนี้
กำลังเร่งกรอกกระสอบทรายเพื่อเตรียมพร้อมในการเฝ้าระวังเหตุ
ติดตามจากรายงานของคุณสุรินทิพย์ครีบเขียวครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด นะคะ
และช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ปริมาณแม่น้ำมูลนะคะ
ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เอ่อเข้าท่วมตลาดสดเทศบาลเมือง

ตั้งแต่เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะ
ชาวบ้านจำนวนมากได้เดินทางมาที่สถานีวัดน้ำ
และด้านหลังของตลาดสดเทศบาล

ที่กำลังสูงขึ้นในช่วงเวลานี้
ทำให้น้ำได้เอ่อเข้าท่วมหลังตลาดสดเทศบาลเมืองนครอุบลราชธานี
ขณะที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะได้นำเจ้าหน้าที่มาช่วยกัน
กรอกกระสอบทรายเพื่อเตรียมพร้อมทำผนังกั้นน้ำ
ที่อาจจะไหลเอ่อเข้าท่วมพื้นที่ภายในโรงพยาบาล
เนื่องจากขนาดนี้ระดับน้ำในแม่น้ำมูลนะคะได้ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อีกทั้งตอนนี้นะคะ ปริมาณน้ำได้สูงกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้ว
มีความสูงของระดับน้ำ สิบ เมตร เจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร
แม้ปีนั้นน้ำจะไม่ท่วมถึงโรงพยาบาล
แต่เพื่อความปลอดภัยนะคะจึงได้มีการเตรียมแผนรับมือเอาไว้
เพราะกลัวว่าน้ำจะท่วมเหมือนกับครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อย
ระดับน้ำนะคะก็อยู่ที่ สิบสอง เมตร เจ็ดสิบหก เซนติเมตร
ซึ่งทางโรงพยาบาลนะคะจึงได้ขนย้ายเวชภัณฑ์ยาที่ห้องเก็บชั้นใต้ดิน
ขึ้นไปไว้บนอาคารที่ปลอดภัย
เนื่องจากโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลศูนย์และเป็นที่พึ่งของโรงพยาบาลห้าจังหวัดอีสานใต้
และโรงพยาบาลอำเภอใกล้เคียงโดยรอบ
ซึ่งตอนนี้นะคะมีผู้ป่วยหนักอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ คน
คนไข้สามัญกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน
แม้พื้นที่โรงพยาบาลจะสูงกว่าพื้นที่ปกติหนึ่งเมตร
แต่ก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะ
นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลได้เปิดวอลลูม
เพื่อประเมินสถานการณ์แบบวันต่อวัน
หากเกิดน้ำท่วมหรือถูกตัดขาดจากด้านนอกนะคะ
ก็จะมีการนำระบบไฟฟ้าระบบออกซิเจน
เลือดและน้ำอุปโภคบริโภคมาสำรองเอาไว้นะคะ
ซึ่งสามารถใช้ได้ประมาณ ห้า วัน
ส่วนคนไข้นะคะก็มีแผนสำรองเคลื่อนย้ายถ้าถึงจุดวิกฤตค่ะ
ล่าสุดนะคะกรมชลประทานคาดการณ์ว่า
หากไม่มีฝนตกหนักลงมาเพิ่มเติม
ในพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำมูลและลุ่มน้ำชี
บริเวณสะพานเสรีประชาธิปไตยในวันที่ สิบสาม กันยายนที่จะถึงนี้
ในเกณฑ์ประมาณ สี่พันแปดร้อย ถึง สี่พันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
หรือสูงกว่าตลิ่งประมาณสามเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรถึงสามเมตรแปดสิบเซนติเมตร
ก่อนที่จะไหลลงสู่แม่น้ำโขงในระยะต่อไปค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะก็คาดการณ์อย่างเดียวว่า
ขออย่าให้ฝนตกลงมาซ้ำอีกนะคะเพราะหากตกลงมาซ้ำอีก
ปริมาณแม่น้ำมูลนะคะก็จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกค่ะ
สิรินทิพย์คลีบเขียวรายงานในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ